ซึ่งทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเจอกับอินโดนีเซีย
หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับย้อนไปดูความสำเร็จของทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้สี่สมัยครับ